หลังจากมีข่าวลือว่าถูกตรวจพบว่าใช้สารกระตุ้น

ก็มองว่าน้องเมย์อาจจะถูกกลั่นแกล้งจากเรื่องนี้ครับ ความคืบหน้ากรณีที่น้องเมย์รัชนกอินทนนท์ถูกตรวจพบสารกระตุ้นนะครับจากการแข่งขันแบดมินตันที่จีนและตัวอย่างดังกล่าวถูกส่งไปยังแลบที่ประเทศญี่ปุ่นซึ่งได้รับการรับรองจากองค์กรต่อต้านสารกระตุ้นโลกหรือว่าวาด้าทำให้เสี่ยงต่อการไปแข่งขันในโอลิมปิกเกมในเดือนสิงหาคมนี้ ประเด็นที่เพิ่มเติมขึ้น
โซเชียลนะครับขณะนี้ก็คือการพบสารกระตุ้นในตัวน้องเมย์กับพบจากการแข่งขันอูเบอร์คัพที่
คว้าสามแชมป์ที่อินเดียมาเลเซียและสิงคโปร์
เมื่อเดือนเมษายนกลับไม่พบสารกระตุ้นแต่อย่างใด
ทำให้หลายฝ่ายมองว่าอาจจะถูกกลั่นแกล้ง
อย่างไรก็ตามหากการประกาศผลของสหพันธ์แบดมินตันโลก

ออกมาว่าน้องเมย์ใช้สารกระตุ้นจริง
นอกจากจะพลาดเข้าแข่งขันโอลิมปิกเกม
และยังอาจโดนแบนห้ามยุ่งเกี่ยวกับวงการแบดมินตัน

ทั้งนี้ทั้งนั้นสมาคมแบตมินตันแห่งประเทศไทย

แต่เวลานี้ยังไม่มีการพูดถึงกรณีนี้
จากทางสมาคมแต่อย่างใดครับ

หลังจากเกิดกระแสข่าวว่าตรวจพบโดป
ก็ได้โพสต์ภาพผ่านทางอินสตราแกรมส่วนตัว
เป็นรูปดวงดาวพร้อมข้อความที่หมายถึงเลือนลาง

ก็บอกกับทางสมาคมแบตมินตันไทย
ว่าตอนนี้ไม่อยากให้ข่าวใดนะครับ
เนื่องจากอาจจะส่งผลกระทบต่อน้องเมย์
และวงการแบตมินตันของประเทศไทยครับ